มันมีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้น
ทุกคนก็ตกอกตกใจเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพก่อนค่ะ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียน

ที่จะเห็นวัยรุ่นมันยกพวกตีกัน

สงสารน้องนักเรียนนะคะที่กำลังจะกลับบ้านอะ

ก็จะได้ยินเสียงระเบิดมีเสียงโวยวาย
มีเสียงกรีดร้องของนักเรียนของผู้ใหญ่
ในพื้นที่หาที่หลบกันนี่

เพราะวัยรุ่นมันตีกันที่บนถนนหน้าโรงเรียน
คือฝั่งหนึ่งเหมือนมีไม้กวาด
วิ่งไล่เขาถือไม้วิ่ง

สุดท้ายเดี๋ยวต้องวิ่งหนีนะ

เอ้ามันมีมีด

ดูสิคะดูสิ
มีไม้กวาดก็วิ่งไล่ใส่เขา
วิ่งไล่เขาได้แป๊บเดียวกลายเป็นต้องวิ่งหนี
เพราะอีกฝั่งนึงมีมีด

แต่ชาวบ้านบอกว่ามันน่ากลัวมาก
คุณผู้ชมว่ายังไงคะน่ากลัวไหมคะ

อยากให้ตำรวจมาดำเนินการให้หน่อยค่ะ

วัยรุ่นถึงขั้นใช้ระเบิดปิงปอง

ปลาใส่กันมีการปลาขึ้นหลังคาร้านค้า
พอระเบิดเสียงดังก็มี
ลูกหินลูกแก้วกระจายออกมา
ฟังเสียงคนที่อยู่แถวนั้นหน่อยนะคะ ตอนมันเฟี้ยงพี่ไม่เห็นว่ามันเฟี้ยงเป็นอะไรมาแต่มันทำท่าอย่างนี้เราก็ไม่คิด
ว่ามันจะเฟี้ยงของจริงถึงได้ไม่หนีถึงได้ไม่ได้ระวังตัว หัวใจก็ไม่ดี นึกว่าช็อกตายไปแล้วโอ้โห ตูมเบ้อเร่อ ไม่ใช่ค่อยนะดังมากด้วย พี่อะเหรอ ตกใจก็ด่าไฟแลบเลย ชี้หน้ามันด้วย พอพอ เสียงเสียงดังไหมอืม แล้วเป็นไงป้ามีอาการอะไรไหม อ่า อืม อืม
มันเฟี่ยงเสร็จมันก็วิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์มัน หูไม่ได้ยินหรอก
ด่านะไม่ได้ยินไม่ได้ยินจริงสนิทเลยเรานึกว่าเราหูแตก
อืมแทบหูแตกค่ะ ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อ
เหตุแล้วนะคะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนเด็กตลาดวัดเขมาอยู่ระหว่าง
ขยายผลเพื่อตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีแล้วก็ตอนนี้สั่งให้
สายตรวจลงพื้นที่ไปป้องกันเหตุไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
แต่คนในพื้นที่บอกบ่อยนะคะ มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อย